มาดูเหตุสลดแล้วก็เหตุสยองเกิดขึ้นที่ท้องที่สภ.ทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อยนะคะ
น้องนักศึกษาสาวชั้นปวชค่ะขี่มอเตอร์ไซค์กันมาปรากฏว่ารถกระบะค่ะ
เสียหลักมาชนท้ายน้องอย่างจังแล้วคนซ้อนท้ายค่ะคุณผู้ชมร่างเนี่ยมันปลิวลอยล่องเลยนะ

หลังจากเกิดเหตุค่ะตำรวจสภ.ทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ซึ่งก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองราย
จุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือบนถนนสายเอเชียตำบลชมายอำเภอทุ่ง
งฆ์จังหวัดนครศรีธรรมราชไปตรวจสอบพบรถกระบะยี่ห้ออิซูซุสีขาว
คือด้านท้ายเนี่ยท้ายของกระบะถูกดัดแปลงให้เป็นห้องเย็น
ไปตรวจสอบสภาพด้านหน้ารถพังยับเยินเลยนะคะ
ใต้บังโครนช่วงบริเวณล้อหลังซ้ายมีร่างของผู้บาดเจ็บสาหัส
ทราบชื่อต่อมาก็คือนางสาวธนัชพรอักษรน้องอายุ สิบแปด ปีค่ะ
ซึ่งเป็นนักศึกษาระดับชั้นปวชปีที่สองสาขาคอมพิวเตอร์
วิทยาลัยเทคนิคทุ่งสงศ์ตอนนั้นเนี่ยร่างของน้องตั้งแต่ช่วงสะโพก
แล้วก็ขาข้างขวาถูกอัดก๊อปปี้ติดกับบังโครนรถ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เครื่องมือก็คือเครื่องมือตัดถ่างนะครับ
ถอดล้อก่อนที่จะรีบนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
แต่น้องตอนนั้นอาการสาหัสทนพิษบัตรแผลไม่ไหว
สุดท้ายน้องเสียชีวิตนะคะ
นอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บอีกรายทราบชื่อก็คือนางสาวกัญญานีสว่างวิวัฒน์อายุ สิบหก ปี
เป็นนักศึกษาวิทยาลัยแห่งเดียวกัน
ตอนนั้นกู้ภัยนำตัวน้องส่งโรงพยาบาล
เพราะดีมากแพทย์ช่วยเหลือน้องคนนี้ได้อาการปลอดภัยแล้วด้วยนะคะ
ทีนี้สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นางสาวกัญญานีผู้บาดเจ็บซึ่งเป็นคนขับ
พร้อมด้วยนางสาวธนัชพรผู้เสียชีวิตทั้งสองคนเนี่ย
มาบนถนนเส้นดังกล่าวที่เกิดอุบัติเหตุ
ท้ายกระบะดัดแปลงเป็นห้องเย็น
ขับตามหลังรถของผู้ตายมาด้วยความเร็วสูง
พอถึงจุดเกิดเหตุรถกระบะเนี่ยนะคะ
เสียหลักพุ่งชนท้ายรถมอเตอร์ไซค์เข้าอย่างจัง
ทำให้นางสาวกัญญานีคนขับกระเด็นไปกับรถจักรยานยนต์
ตกไปบริเวณริมถนนได้รับบาดเจ็บ
ส่วนนางสาวธนัชพรผู้ตายซึ่งเป็นคนซ้อน
ถูกล้อรถที่ยังหมุนอยู่เลยค่ะ
พาร่างของน้องไปอัดติดเข้ากับบังโครน

อย่างไรก็ตามนะคะสาเหตุของอุบัติเหตุที่แท้จริง
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ไปสอบปากคำคนที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม
ส่วนคนขับรถกระบะตอนนี้ตำรวจควบคุมตัวเอาไว้แล้วนะคะ